อะไรสำคัญที่สุดปากท้อง
อะไรสำคัญที่สุดในงานของหลักๆของชาติ
งานพัฒนาความมั่นคงงานเศรษฐกิจงานการเมืองงานอะไรก็แล้วแต่
เศรษฐกิจสำคัญที่สุดเพื่อให้คนอยู่ได้
ถ้าคนอยู่ไม่ได้มันจะไปอย่างอื่นมียังไงให้ตายก็ไม่มีประโยชน์
คิดว่าในขณะนี้เศรษฐกิจมันดีไหมในการบริหารงานของรัฐบาล
ต้องถามพวกเราว่าผู้คนยังอยู่ดีกินดีไหม
ถ้ามีคำตอบว่าผู้คนอยู่ยังยังอยู่ไม่ได้ยังกิน
อย่างกินไม่อิ่มนอนไม่อุ่นมีปัญหา

วันนี้เสียเงินไปแก้ทำไมเราพูดหลายทีแล้วอะ

ว่าต้องเอาอย่างนั้นต้องเอาอย่างนี้ต้อง
ต้องอะไรต้องต้องมติอะไรลงมติต้องอะไร
ผมไม่ได้ว่านะเพราะว่าอันนี้เป็นรูปแบบ
ในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญผมไม่ได้ว่าร่างรัฐธรรมนูญไม่สำคัญ
แต่มันมีสำคัญที่ดีกว่ามีรัฐธรรมนูญที่ดีห้าฉบับแต่คนไม่มีกินตายเอาอะไร

เชื่อว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ พี่น้องประชาชนจะแห่กันมาลงประชามติ
พี่น้องประชาชนต้องได้รับการ
การทำการศึกษาในเรื่องพวกนี้ซึ่งซึ่งซึ่งไม่ยาก
เฉพาะกลุ่มพวกเราเนี่ยที่ผมพูดท่านนั่งฟังอยู่นี่ก็ไม่รู้กี่ทีละห้าหกทีละ

เป็นห่วงยิ่งกว่านั้นนะเพราะว่า
เมื่อมันความเจ็บปวดมันมันถึงที่สุด
มันไม่มีจะกินจะใช้อะไรหรอก ต้องระวัง
ไปโทษเขาก็ไม่ได้โทษผู้ปกครองก็ไม่ได้
ต้องโทษใครต้องโทษพวกเราเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ย
ทำความเข้าใจให้ประชาชน
และผู้ปกครองไม่ได้

เพราะผมพูดอะไรก็ไม่ค่อยดี พูดอะไรก็ไม่ได้

มันไม่ใช่ความเป็นจริงแต่พอพูดทีแล้วมันน่าจะพอแล้วลูก
ทำไมเราถึงสนใจเรื่องรัฐธรรมนูญมากนัก
บางคนบอกรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด

คุณมีรัฐธรรมนูญดีๆสักห้าสิบฉบับสิบฉบับ
แล้วก็ บ้านเมืองอยู่ดีกินดีผมไม่ว่าเลย
อันนี้ฉบับแรกจนถึงฉบับสุดท้ายก็ยังบอกไม่ดีอยู่นั่นน่ะ
แล้วยืนยันไหม ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้คุณจะทำเสียเงินเท่าไหร่อีก
ทะเลาะกันยังไงก็แล้วแต่อีกอะ

ว่าหลังจากนี้แล้วไม่มีรัฐประหารยึดอำนาจ
ไม่มีทหารเข้ามาฉีกรัฐธรรมนูญอีก
ไม่ได้ว่าเขานะที่ทหารก็ต้องเข้ามาทำก็เพราะมันเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่ดี
มันเกิดเหตุการณ์ที่ประชาชนกำลังจะคลาชกันด้วยกำลัง
แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็เกิดสงครามกลางเมือง
นั่นคือความขัดแย้งอยู่จุดสูงสุด

คราวที่แล้วผ่านมา สามสิบสี่สิบ ปียังไม่พอเหรอ

เพราะจุดนี้ง่ายๆช่วยกันคิดลูก

รัฐธรรมนูญคือกฎหมาย ไม่ใช่กฎหมาย
กฎหมายสูงสุดบอกหลายทีแล้วนะห้ามถามอีกนะพุทธ ครับ
กฎหมายสูงสุด คือความมั่นคงของชาติ อื
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านจะนิรโทษกรรม
ท่านอะไรมีกฎหมายนั่นกฎหมายนี่กฎหมายนะ ก็ เยอะแยะไปหมด

ทำไมไม่บอกว่ากฎหมายสูงสุดที่ต้องการคือความสงบ
ความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชน
คุณมีรัฐธรรมนูญหรือคุณจะเลิกหรือไม่เลิก
นิรโทษกรรมหรือจะเอายังไงกันแล้วแต่
ถ้าคุณสร้างให้ประชาชนอยู่ดีกินดีไม่ได้
รัฐธรรมนูญนี่จะบอกให้ฟังนะ ฟังให้ดีนะ
ไม่มีการพูดอีกเลยนะ ไม่ไม่ไม่ไม่ยากง่ายเลยนะ
เป็นที่เพื่อรอเรื่องหลักๆแต่มาใส่ตรงนี้
แล้วเขาไม่ใส่กันใหญ่โตมโหฬาร เรื่องหลักๆนะเรื่องหลักที่สำคัญก็คือ อำนาจอธิปไตยหรือว่าความเป็นประชาธิปไตย democracy
มันมีปัจจัยอยู่ห้าปัจจัย
หนึ่งก็คืออธิปไตยเป็นของปวงชน
อำนาจในการปกครองประเทศใช้อำนาจสูงสุด
เพื่ออะไรเป็นของของของประชาชน

รัฐธรรมนูญก็คือคานธรรมดาเนี่ยที่มีคานกระดกเนี่ยจะอยู่ตรงกลางครับ

เป็นเสรีภาพบุคคลก็ตกลง
ถ้ามันตกสูงสุดอย่างนี้เลยไอ้นี่โอ้โหอำนาจเต็มที่ประชาชนไม่มีเสรีภาพเลย
อย่างนี้เขาเรียกเผด็จการ เออเราจะเอาเผด็จการมากเผด็จการน้อยก็อยู่ตรงนี้ไง
นี่ถ้ามันกลับกันเสรีภาพโอ้โหคนอยากจะทำอะไรก็ทำฆ่ากันกลางถนนตีกันอะไรกัน
ไม่เป็นกฎไม่เป็นเกณฑ์ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ได้ถูกร่างขึ้นมา
ผมไม่ทราบว่าผู้ร่างคิดอย่างผมหรือเปล่า รัฐธรรมนูญปีสี่สิบเพราะผู้ร่างคือรัฐบาล ท่านเติ้ง
เสียดายท่านมากนะฮะที่จากไป แต่ว่ามันส่งต่อมาถึงรัฐบาลผม ผมแม้แต่นิดเดียวผมก็ไม่เคยไปแตะ
ให้ออถลายให้ท่านได้ทำงานกันเต็มที่ท่านไปถามท่านนะท่านอุทัยเป็นประธานใหญ่

ฝ่ายรณฤทธิ์ฝ่ายอะไรอะฝ่ายซอนซาน
ฝ่าย ซุนฮุนเซนฝ่ายตั้งเยอะแยะ
เรายังรวมเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวได้

ท่านฮุนเซนเป็นนายกอยู่คนเดียวสามสิบปี
ถามว่าในสามสิบปีประเทศไทยมีนายกกี่คน
นั่นแสดงว่าอธิปไตยของปวงชน
ไม่มีหรืออำนาจในการดูแลประเทศมันถึงยุ่งเหยิงสับสน
เราจึงเพิ่ม อธิปไตยของปวงชนขึ้นแต่เดิมมันเป็นมันเป็นอย่างนี้
กระโดดขึ้นนิดนึง ให้ผู้ปกครองเนี่ยมีอำนาจอะไรต่างๆในใช้ในการ control ควบคุม
เพราะเสรีภาพบุคคลก็ตกหน่อย
รัฐธรรมนูญฉบับนี้นั่นคือหลัก
แต่พอทำไปพัก ท่านทักษิณเข้ามาท่านรู้จักใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์
คนก็เลยมองว่าโอ้โหไอ้นี่เป็นอะไรนะ populist
อ่า policy อันนี้เป็นอะไรต่าง
หารู้ว่าท่านพยายามทำให้ประเทศชาติสงบ
นั่นคือความตั้งใจ เอามันมีอะไรแฝงเฝงผมไม่รู้แล้วผมไม่สนใจเลย
ผมสนใจแต่หลักหลักการ นี่เป็นอย่างนี้
พอเรามาเปลี่ยนเป็นห้าศูนย์เราก็กระดกเป็นอย่างนี้เลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้โอ้โหเสรีภาพของบุคคล
ไอ้นี่ออกมาแล้วต้องมีกฎหมายไอ้นี่เช็คไอ้นี่เช็คออกมามีกฎหมายนี่เช็ค
นี่คือสิ่งที่เกิดรัฐธรรมนูญมีแค่นี้ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
พ่อครับพ่อก็ยังเชื่อว่ารัฐธรรมนูญที่จะออกมาในฉบับนี้ก็ไม่เป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด
ผมไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นอย่างนั้นอยากจะให้ดีที่สุด
แต่ว่ากฎเกณฑ์ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้
แต่ว่าผมผมไม่ได้ไปท้าพนันนะ
ผมท้ากินขนมกันทั้งมื้อข้าวทั้งมื้อก็ได้ ว่า
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ออกมาแล้วไม่มีการฉีกอีกนะ เออ มีพวก เรามีใครยืนอยู่ตรงนี้มาพนันกัน อ่า ก็ฉะนั้น ก็ ก็ก็ก็ต้องฝากประชาชนในการไปลงประชามติให้พิจารณาให้
ถ่องแท้ให้มัน ให้รอบคอบ เออนั่นเป็นรายละเอียดที่ผมไม่ยุ่งไม่เกี่ยวไง
เราอธิบายให้น้องๆฟัง ลูกๆหลานๆฟังมันเป็นอย่างนี้อย่าไปกลุ้มใจ
แต่มันก็ไม่มีหลักอะไรที่การันตีได้ว่าทหารจะกลับมาฉีกรัฐธรรมนูญอีก
ก็ ตราบใดที่มันเป็นอย่างนี้อยู่อะ ที่เคยเห็นอย่างนี้อยู่

จะไปโทษเขาได้ไงเมื่อท่านขัดแย้งกันจนจะฆ่ากันตายแล้ว

เพราะว่าแต่ว่าทหารมายึดอำนาจทำให้เสรีภาพเสีย
สิบสี่ประเทศประเทศเลยคุณรู้จักคำว่าประเทศไทยไหม
ไอ้เสรีภาพไอ้อธิปไตยปวงชนที่มันจะทะเลาะกันจนตาย
แล้วบ้านเมืองเราพังไปฆ่ากันตายมีไหมตั้งหลายประเทศ
แล้วมีประเทศมีชาติแผ่นดินไหม
และสิบสี่ประเทศที่มันด่าเราอะไร มันไม่รับผิดชอบอะไร
ถูกแล้ว แต่ว่าวิธีด่ากับเขาต้องด่าให้เพราะๆหน่อย
ด่าให้เป็น นี่นี่คือสิ่งที่สำคัญ
อธิบายจนถึงที่สุดและเหตุผล
มันจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วคนรวยก็ยังอยู่ที่เดิม
ผมไม่ได้ว่าว่าคนรวยกันนะมหาศาลไม่ดี
ดี แต่คนจนนี่มัน ทางทางเอาทางเอา ไอ้อะไรฐานของสามเหลี่ยมหน้าจั่วกว้างเอากว้างเอากว้างเอา
แล้วมันอยู่ได้ยังไงประเทศไหนก็แล้วแต่ให้ปฏิวัติประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยไปแล้วสองร้อยปี
ทำไมยังเกิดอะ ในอเมริกัน ยกตัวอย่าง ใช่ไหมเกิดอยู่ทำไมไม่เกิด
นี่ก็คือสิ่งที่ อยากจะให้พวกพวกพวกน้องๆทุกคนได้ทราบ เข้าใจสิ่งที่ผม
ผมไม่แน่นอน ผมคิดว่า รัฐบาลท่านก็เข้าใจแล้วเวลานี้พวกเราให้กำลังใจให้กำลังใจทุกอย่าง
ขณะเดียวกันก็บอกท่านด้วยบอกท่านระวังนะ ต้องพิสูจน์ให้ดี แล้วต้องดูให้ดีว่าวันนี้คนจน
พออยู่ได้ไหม วันเนี้ย นี่ รายงานเข้ามาเรื่อยๆผมไม่ได้อยู่เฉยๆนะ
ผมเดินทางเมื่อวานนี้ก็เดินทั้งวันปรืนนี้ก็เดินทั้งวัน
กลับมาก็ต้องไปแต่งงานเขาอะไรเขาหลายเรื่องหลายราวเพื่ออะไรฮะ
เพื่อเข้าไปเป็นเพื่อนประชาชน เพราะฉะนั้นการที่นักการเมืองในพื้นที่
เขาจะเข้าไปเป็นเพื่อนประชาชนได้ ก็อย่าไปห้ามเขาเลย เป็น
แต่เพียงเรียกเขามาอธิบายว่าไม่ได้นะลูกอย่างนี้มันเป็นปัญหานะ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปพูดไปช่วยกันช่วยรัฐบาลด้วยเอาความคิดของรัฐบาลไป
คนนู้นไม่มีรายงานมา มันก็เกิดความน่ารัก การอยู่ร่วมกัน